มีเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่จังหวัดอ่างทองร้องโหยหวนคล้ายกับถูกผีเข้านะครับ
โดยแม่บอกว่าที่บ้านนั้นมีไม้ตะเคียนอยู่สองท่อนนะครับที่ฝังอยู่
อีกท่อนหนึ่งยังเอาขึ้นมาไม่ได้แล้วก็เตรียมทำพิธีขุดขึ้นมาในวันจันทร์ที่จะถึงนี้

คลิปวิดีโอขณะที่เด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีได้กรีดร้องโหยหวนชวนขนลุก
ถูกแชร์กันอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียล
โดยญาติของเด็กเป็นผู้ถ่ายคลิปวิดีโอนี้เอาไว้
มีความยาวกว่าสามนาที
ระหว่างนั้นทางครอบครัวได้นำพระเครื่องและสายสิญจน์มาคล้องคอเด็ก
พร้อมนำผ้ายันมาคุมศีรษะจนอาการสงบลง
นางสุกัญญาแม่ของเด็กเล่าว่า
ก่อนหน้านี้ลูกสาวแข็งแรงปกติดี
แต่เมื่อไม่นานมานี้กลับล้มป่วยอยู่บ่อยครั้ง
จนมีอยู่คืนหนึ่งขณะที่ลูกสาวกำลังนั่งอยู่ในบ้านกับครอบครัว
อยู่ดีๆส่งเสียงกรีดร้องคล้ายถูกผีเข้า
ทางครอบครัวจึงนำเครื่องลางของขลังมาคล้องคอให้

จากนั้นจึงพาไปหาหมอดู
ซึ่งหมอดูอ้างว่าลูกสาวถูกสัมภเวสีเข้ามาแฝงร่างภายในบ้าน
เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านไม่ยอมปกป้อง

มีต้นตะเคียนสองท่อนอยู่ใต้ดินมานานมากแล้ว
และอยากจะขึ้นมาช่วยปกป้องคุ้มครองลูกสาว
ซึ่งก่อนหน้านี้ลูกสาวก็เคยฝันถึงแม่ตะเคียนเช่นเดียวกัน

แถมยังสร้างห้องน้ำไว้ใกล้กับแม่ตะเคียนอีกด้วย
เราถึงได้รู้ว่า แม่ตะเคียนเขามาอยู่ดูแลลูกตั้งนานแล้ว
เขามาอยู่ดูแลแต่พวกพี่พวกเราเนี่ยไม่เคยปฏิบัติดีต่อเขา

มีอยู่ในบ้านแต่เราไม่เคยทำไม่เคยทำบุญ
แถมเขาอยู่ใกล้บ้านเราเขาก็เอาน้ำเอาอะไรไปลดเขา
เขาทักมานะในที่เขาทักมา

และในห้องลูกเขาอยู่มานานแล้ว
ลูกฝันเห็นด้วย
อกจากนี้นางสุกัญญาบอกอีกว่า
หมอดูได้แนะนำให้ขุดต้นตะเคียนขึ้นมาบูชา
ซึ่งตอนนี้ขุดเจอเพียงหนึ่งท่อนเท่านั้น

ส่วนอีกหนึ่งท่อนยังหาไม่พบ
จากนั้นก็ได้ถอนตะปูที่ตอกอยู่บนเสาในห้องลูกสาวออก
พร้อมกับนำชุดไทยมาถวายแม่ตะเคียน
และตั้งแต่นั้นมาอาการลูกสาวก็ดีขึ้น
ระหว่างนั้นเธอก็ได้สังเกตว่าบางครั้งลูกสาวเหมือนมีแม่ตะเคียนมาแฝงร่าง
และให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านที่มาช่วยขุดหาต้นตะเคียน
ขณะที่สามีของเธอยังได้สัญญาไว้ว่า

ก็จะตั้งสารบูชาและจะบวชให้เก้าวัน
โดยเตรียมทำพิธีเปิดทางเพื่อขุดต้นตะเคียนบริเวณบ้านอีกครั้ง